เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสุขนะครับ
นายกรัฐมนตรีพบกับทัพนักกีฬาที่กลับมาจากโอลิมปิกค่ะ

นะครับเพราะว่าหัวใจหายไป
หลายวันถามว่าหายไปไหนก็
หายไปเชียร์พวกคุณนั่นแหละนักกีฬาโอลิมปิก
ทุกคนนะครับดังนั้นเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศเป็น

ร่วมกันนะครับมีการให้กำลังใจซึ่ง
กันและกันแล้วก็มีการหยอดคำหวานมาก

มนตรีกันฮะ

อ

มันยาก แต่การรักษาแชมป์หรือ

ใช่ไหม เออ
โค้ชเธอก็กำลังพิจารณาอยู่
ได้โค้ชเธออีกคนนะ

ธอนี่แหละ แต่ร้อย

นะ ท่านท่านรักประเทศไทยอยู่แล้ว

หลายคนอาจจะอายุ
มากขึ้นเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรนี่วันหน้าก็ไป
โค้ดเป็นอะไรไปให้ได้นะแต่ถ้าใครยัง

อย่าน้อยใจนะ
นะครับก็เป็นเสียงของ
นายกรัฐมนตรีนะครับพูดถึงรายเรื่อง

ให้ตามที่รับปากไว้กรณี
น้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วเนี่ยจะเร่งดู

ยากนะครับพูดเสร็จ
นะครับให้โอวาทเสร็จแล้วก็กล่าวขอบคุณใน

ชาชนต่อทัพนักกีฬาทุกคนด้วย

กว่า หกสิบห้า ล้านบาทนะครับโดย
รียญทอง สิบสอง ล้านบาท

แปดแสนบาทนะครับจากนั้น
นายกรัฐมนตรีก็ควงแขน
เอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ
แล้วก็พลเรือเอกนรงพิพัฒนาสายบรอง
นายยกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะเนี่ยขึ้น

ลงลวดเลยคุณนั่นก็คือเพลง
เพราะเธอคือประเทศไทยที่ท่านแต่ง

ยังยิ้มได้และเพลงคนดีไม่มี

ร้องเพลงกันหน่อยดีไหมครับ

เธอ

ย

นายยกรัฐมนตรีพบกับทัพนักกีฬาที่กลับมาจากโอลิมปิก๒๐๑๖

เลย

หลังองค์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

ล้มพลี โลกยังไม่สิ้น
หวัง อย่างนั้น
ความ ศรัทธาด้วย
Đại bi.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

สองเพลงที่เราได้ยินเสียงร้องนะฮะยังยิ้ม
ได้กับคนดีไม่มีวันตายนะครับ
ก็บนเวทียังมีนางสาวกรอบ

นายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมบอกไปว่า

ถือรวมถึงดอกไม้ในงาน

กะแล้วก็แจกทีละดอกที
ดอกให้สื่อมวลชนนะฮะแจกกัน
ไปแบบนี้เรียกว่าบรรยากาศ

ระดับสิบนี่ก็ไปแจกให้
เอกยุทธศักดิ์สสิประพาด้วย
ดูสิครับ ค่ะทุกคนทั่วหน้าได้รับ